เกิดเหตุระทึกเพราะว่ากำแพงกันศาสตร์เนี่ยนะ
มันพังถล่มลงมาใส่ร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวต้ม
พวกเศษปูนเหล็กมันลงมาหมดเลย

คือลูกค้าเพิ่งลุกไปไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็พังถล่มลงมาค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมก็ได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีอาคารพาณิชย์สามชั้นอยู่ใกล้กับขนส่งบารอนเก่า
ติดถนนสุขุมวิทย์หมู่สี่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแบบนี้ไปถึงก็เห็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีการไปตรวจสอบพบชาวบ้านและนางสาวสุจิตรากัสมานนท์

กำลังยืนดูเนี่ยพวกเศษต่างที่มันพังมันหล่นลงมาเศษปูนเศษเหล็กเนี่ยนะคะ
แล้วโต๊ะอาหารนี่คือสภาพยนต์เลยพังเสียหาย
จากการสังเกตพบว่าเศษปูนแล้วก็เหล็กที่หล่นลงมา
น้ำหนักนี่หลายกิโลกรัมอยู่นะคะ
พอไปสอบถามลูกสาวของเจ๊สุเจ้าของร้าน
ก็บอกว่าช็อกเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วโชคดีนะลูกค้าสามคน
เพิ่งลุกจากโต๊ะไปไม่ถึงหนึ่งนาที

มันเห็นไงว่าโอ้โหมีอะไรกำลังหล่นมา

ไม่อย่างนั้นคงจะมีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ซึ่งก็เคยบอกคนที่มาเช่าต่อจากเจ้าของแล้ว

เพราะว่าเมื่อก่อนเศษปูนแบบนี้

ฟังเสียงลูกสาวเจ้าของร้านหน่อยค่ะ

พอบอกว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง

ความมั่นคงแข็งแรงของเจ้ากำแพงกันศาสตร์นะนะ

พายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงมันมานะครับ
ดังนั้นตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ต่างด้วยนะครับ
แล้วก็หน่วยงานฝากด้วยเรื่องของต้นไม้

ส่วนบ้านเรือนประชาชนก็ดูแลนะครับ
ว่าจะเป็นป้ายต่างหลังคาต่างของบ้านท่านนะครับ